ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
หลังจากที่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์กาญจนบุรี

เธอหายตัวไปเนี่ยนี่ห้าวันแล้วนะ

ก็คือนางดารันแพรลอยชื่อเล่นชื่ออ้อยอายุห้าสิบแปดปี

ซ้ายมือนะครับนี่พี่อ้อยนะฮะ
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์กาญจนบุรีนะครับ
ครั้งสุดท้ายที่เห็นร่องรอยเนี่ยคือภาพจากกล้องวงจรปิด
ในพื้นที่มหาวิทยาลัย สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาที

วันศุกร์ที่ผ่านมาสามสิบมิถุนายน
นี่ฮะนางดารันหรือว่าพี่อ้อยใส่เสื้อสีชมพู
มีแจ็คเก็ตเสื้อคลุมสีดำ
ใส่แว่นตาขี่จักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สีเขียว
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ทพหกเก้าสี่ห้ากาญจนบุรี
นี่คือขี่ออกมหาวิทยาลัยนะครับ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นประตูเขาเรียกประตูศิลาลัย
พอขี่ออกไปก็ไปเลี้ยวขวา
ออกไปทางบ้านผู้เรียบตะบลหนองบัว อำเภอเมืองกาญจนบุรี
นี่มีคืนบัตรนะฮะ

เลี้ยวขวาไปเนี่ยตรงนี้คือไปทางบ้านผู้เรียบ

ทีนี้พอติดต่อไม่ได้หายเงียบไปเลย

หลานสาวเลยไปแจ้งความคนหายเอาไว้ที่สพเมืองกาญจนบุรี
กรกฎาคมนะฮะ หลังจากที่หายตัวไป ครอบครัวก็นำภาพแล้ว
ก็ข้อมูลเนี่ยโพสต์ลงในโซเชียล เพื่อให้ ช่วยกันตามหาตัว
เผื่อจะเจอเจอนี่มูลนิธิ พิทักการก็ช่วยลงให้ เห็นไหมฮะแต่จนถึงวัน
นี้ก็ยังไม่เจอนะครับสามกรกฎาคมก็คือเมื่อวานนี้ ตำรวจ
กระจายกำลังลงพื้นที่ หลังจากได้เบาะแสจากชาวบ้าน ว่าไปเจอ
บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับทางพี่
อ้อยเขานะฮะอยู่แถวแถวบ้านท่าพะเนียดนะครับ ก็ไปเจอนะฮะ เป็นของ

ผู้ที่ศูนย์หายไป ห่างจากมหาวิทยาลัยตรงนั้นเนี่ยประมาณสิบเอ็ดกิโล
เมตร ที่เจอมีบัตรประชาชนไปติดร่องหินอยู่แถวแถวท่าน้ำมี
กระเป๋าสะพายแล้วก็ของใช้ส่วนตัวซึ่งมันน่าแปลกใจก็คือ
ถูกนำไปเผานะฮะ อยู่แถวริมตลิ่งนะครับ คุณไกด์ธนกรผู้สื่อ
ข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับไปที่ริมแม่น้ำ
แควใหญ่ก่อนเลยจุดที่เจอบัตรประชาชนถูกเผาเสื้อผ้าของ
ใช้ ของพี่อ้อยหรือว่านางดารันเนี่ยถูกเผาไฟอยู่ริมแม่น้ำ
แคว ตรงนี้นะฮะโขดหินตรงนี้นะครับ เราได้เจอกับคนที่
เจอบัตรประชาชนคนแรกนะครับ คุณพนัทกรอายุสามสิบแปดปี บอกว่า
เมื่อสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่สามสิบมิถุนายนเธอพาลูกมาเล่น
น้ำแถวนี้วันนั้นน้ำลง แล้วไปเจอบัตรประชาชนใบหนึ่งติด
อยู่ที่โขดหิน ก็เลยให้ลูกชายเนี่ยหยิบขึ้นมาดู ตอนที่หยิบขึ้น
มาดูก็ไม่รู้จักหรอกนะก็เลยบอกลูกเอาไปวางที่เดิมก็แล้วกัน
ด้วยความที่เป็นเด็ก ลูกเอาไปโยนทิ้งในกองไฟซึ่งมันมี
คนจุดอยู่แล้ว กองไฟพวกข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้ากระเป๋า
อะไรพวกนี้นะฮะ เท่าที่จำได้วันนั้นเนี่ย เห็นผู้ชายคน
หนึ่งขี่จักรยานยนต์มาคนเดียวมาสูบบุหรี่อยู่แถวนี้แต่ไม่
รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องการเผากองไฟอะไรตรงนี้หรือ

แล้วดูว่าเป็นคนหนองบัวเราไม่รู้จักลูกก็เลยเวียงลงไปน้ำ
ทีเราก็บอกให้เก็บขึ้นมาเขาก็เลยเอาไปเห็นกองไฟมันมี
ควันอยู่เด็กด้วยความไม่ประสีภาษา ยังจุดอยู่ค่ะยังมี
ควันอยู่เลยวันศุกร์ค่ะวันที่สามสิบวันที่เขาออกมาแหละ
วันที่คนหายหลังห้าโมงครึ่งค่ะเพราะว่ารับมาจาก
เรียนพิเศษเด็กแล้วก็ถึงจะมาเล่นน้ำกัน หลังห้าโมง
ครึ่งใช่สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ยังมีควันค่ะยังมีควันเลย ควันยังไฟยังอุ่น
ยังยังคุยกับลูกเลยว่าเอ๊ะใครมาจุดจุดไฟ เพราะฉะนั้นร่อง
รอยตรงนี้ก็คือ เที่ยงกว่าเกือบบ่ายโมงวันศุกร์
มิถุนายนพี่อ้อยขี่จักรยานยนต์ออกจากมหาวิทยาลัยใช่ไหม
แล้วก็นี่ฮะห้าโมงครึ่งมีคนมาเจอบัตรประชาชนติดอยู่
ขดหิน แถวริมแม่น้ำแควใหญ่ พร้อมกับ กองเสื้อผ้าข้าวของ
เครื่องใช้ที่ถูกไฟเผาอยู่ อ่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่นะครับ เรา
ก็ไปที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนของมหาวิทยาลัย
รัชพัฒน์กาญจนบุรีนะครับที่ทำงานของพี่อ้อยนะฮะได้ภาพ
กล้องวงจรปิด สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาทีก่อนจะขี่จักรยานยนต์ออก
จากมหาวิทยาลัย นี่เห็นไหมฮะ ดารันนะฮะหรือว่าพี่อ้อยนะครับวัยห้าสิบแปดปี
ใส่เสื้อคลุมสีดำ สะพายกระเป๋าสีดำออกไป จากที่ทำงาน ตอน
นี่ยังยังเป็นเสื้อด้านในอยู่นะฮะยังไม่ได้ใส่เสื้อคลุม
เสื้อคลุมในกองอยู่ที่โต๊ะนะครับ อันนี้คือก่อนที่จะออกไป
แล้วก็เดินออกมานะครับ คือดูท่าทางก็ไม่ได้เร่งรีบ ค่ะ
อะไรนะ ก็เดินปกติอะค่ะเรื่อย ถ้าตามเวลาราชการนี่ฮะก็
เป็นช่วงเที่ยงครึ่งนะครับยังเป็นช่วงพักเที่ยงอยู่เนี่ยฮะแต่
วันนั้นน่ะ ตามข้อมูลคือพี่อ้อยเนี่ยเขาลาตอนบ่าย อ่า นี่เห็นไหม
ก็ก็หยิบเสื้อคลุมสีดำมาใส่ สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ ก็
จะเห็นพี่อ้อยเนี่ยเดินออกมาหยิบโทรศัพท์ตอนเดินออกมา
ด้านหน้านะฮะ จังหวะตรงนี้นะฮะ แล้วจะหยิบ โทรศัพท์ขึ้นมาเหมือน

จากนั้นเนี่ยจากที่ยืนอ่านข้อความดูโทรศัพท์อยู่ตรงนี้
อยู่เนี่ยนะฮะก็มีการโทร โทรไปเนี่ยก็ยืนคุยอีกสองนาทีนะครับ
เดินเดินไปคุยกับเพื่อนน่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน คือพอโทรศัพท์เสร็จ
เดินออกมาตรงนี้มาเจอเพื่อน สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาที อันนี้ออกมานอกตัวอาคาร ค่ะ
แล้วใช่ค่ะ ยังถืออยู่ มือยังถือมือถืออยู่นะ คุยกับเพื่อนลาน

จากนั้นก็ไปขี่จักรยานยนต์ แล้วก็ออกไปเหมือนที่ ท่านเห็นภาพ
ในตอนแรกนั่นแหละ ค่ะเนี่ยก็เนี่ยขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้ว ก็ดูปกติ
ทุกอย่างเลย ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไร ใช่ไหมฮะแล้วก็ที่ขี่จักรยานยนต์
ออกไปแล้วก็เราเห็นตอนสิบสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีที่ไปยื่นบัตรที่ประตู
ศรีลาลัยเนี่ยก่อนจะเลี้ยวขวาออกถนนไปแล้วก็หายไปเลยไม่เจอ
อีกเลยเนี่ย คือญาติบอกอันนี้ไม่ใช่เส้นทางกลับบ้านนะ ปกติเส้น เหรอคะ
ทางกลับบ้านไม่ใช่เส้นนี้นะครับอืมทางหัวหน้างานของพี่อ้อย
บอกว่า เธอทำงานที่นี่มา ยี่สิบแปด ปีกว่านะฮะสำหรับพี่อ้อยนะรับ
ผิดชอบดีขยันขันแข็งไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเพื่อนร่วมงาน
ก็ มีการหยิบยืมเงินกันบ้างตามภาษา มนุษย์เงินเดือนทั่ว
ไปแต่ก็ไม่ถึงขั้นมีปัญหาอะไร ทีนี้ตัวพี่อ้อยเนี่ยแก
เพิ่งไปดาวน์รถยนต์มาสามคัน ที่หัวหน้างานบอก สามคันเลยเหรอคะ
นะ แต่ไม่ได้ขับรถมาทำงานนะเพราะปกติ เธอจะขี่
จักรยานยนต์มาทำงาน ยี่สิบแปดปีเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาทำงาน ค่ะ
ไปถามเรื่องงานอยู่เลยแต่พี่อ้อยนี่ไม่ได้ตอบค่ะนี่เห็นไหมฮะ

เห็นไหมศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์
วันใช่ศุกร์ไหม
ไหนอันนี้วันเสาร์แล้วใช่ไหม

ข้างบนในวันศุกร์เหรอเห็นไหมก็คงมีการ
แต่ข้างบนก็ไม่อ่านเห็นไหม จนวันเสาร์ก็ยังไม่อ่าน ใช่ค่ะ
คือคือตอนวันศุกร์ตอนบ่ายเนี่ยที่ส่งข้อความไปแล้วไม่อ่านเนี่ย
ทาง เพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้างานเนี่ยบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไร
เพราะว่าพี่อ้อยเนี่ยเธอยื่นเอกสารลากิจครึ่งวันอยู่แล้ว
แต่บอกกับหัวหน้าว่าจะไปธุระส่วนตัว บอกกับเพื่อนว่าจะไปหาหมอ อ่าทำธุระ
เสาร์ที่หนึ่งกรกฎาคมเพื่อนก็ทักไปคุย ก็ไม่ตอบ
จนมารู้ข่าวกันว่าหายตัวไปญาติไปแจ้งความคนหาย ค่ะ
นี่ฮะ ตอนนี้เขาเป็นห่วงกันมากนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเขามาทำงานเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะรถยนต์รถยนต์นี่คือแค่ใช้ไป
นะคะ ก็เป็นเป็นห่วงพี่เขาอะค่ะอยากอยากให้ปลอดภัย ให้กลับมา
มาที่ตอบต่อมากนะฮะ
ก็พี่อ้อยอยู่ไหนก็ติดต่อหนูได้นะคะ ไลน์มาก็ได้โทรหาหนึ่งก็ได้
คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ ครอบครัวของพี่อ้อยยืนยันว่า
พี่อ้อยไม่มีศัตรูกับใครนะครับไม่มีเรื่องขัดแย้งกับใคร
ลูกชายให้ข้อมูลว่าแม่เนี่ยมีโรคก็คือเป็นโรคความดัน
ต้องไปรับยาที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหะเสนา
ล่าสุดไปรับยาเนี่ย คือยี่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
มิถุนายนวันหายตัวเนี่ยแม่บอกว่าจะไปรับยาอีกรอบนึง
แล้วอยู่ก็หายตัวไปเลย
เดี๋ยวขอดูภาพนิ่งใบหน้าเต็มพี่อ้อยเมื่อสักครู่นี้หน่อย
เผื่อใครพบเห็นนะฮะนี่นะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนบ้าน ที่ กาญจนบุรี
เนี่ย พี่อ้อยเธออยู่กับสา
มีลูกแยกย้ายไปทำงานคนละที่ ที่ผ่านมาไม่เคยระบายหรือว่าเล่าปัญหาอะไรให้กับคนในครอบครัวฟัง
เรื่องที่ล่าสุดไปดาวน์รถออกมาสามคัน เชื่อไหม ครอบครัวบอก ไม่รู้เรื่องนี้เลยนะ
บ้านไม่รู้ ใช่ ป้าไม่รู้เลย มาระบายหรือมาปรึกษาอะไรคน ในกรุ๊ปไลน์คุยในครอบครัว ในบ้าน ไม่มี อ่า ทีเนี้ย ความเป็นห่วงก็คือว่ามันไปเจอร่องรอยข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้า ถูกเผาไฟอยู่ริมแม่น้ำไง
เนี่ยค่ะคือมันฟังดูไม่ดีเลยอะเนี่ยบัตรประชาชนที่ลอยมาติดอีกอะ
บัตรประชาชนที่ถูกเผาเนี่ยคือมันไปติดโขดหินนะแล้วแม่ของ แม่เขาให้ให้ลูกเนี่ยเอาไปวางที่เดิม
ลูกไปโยนทิ้งกองไฟที่ถูกจุดอยู่แล้วมันก็เลยมีร่องรอยถูกเผาไปด้วย
ทางคดีนะครับสพเมืองกาญจนบุรีนะฮะตอนนี้ได้ส่งทีมไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่นางดารันที่ศูนย์หายเนี่ยขี่จักรยานยนต์ก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
แล้วก็ไปเจอสัญญาณโทรศัพท์มือถืออยู่ในพื้นที่แถวระแวกบ้าน
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
กำลังเร่งติดตามหาตัวอยู่นะฮะไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นตายร้ายดีอย่างไร